ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะกลุ่มกลุ่มแล้วก็แก๊งเนี้ยเขาไปไปดื่มเบียร์ที่ ลานเบียร์ ไปกันหลายคนเลยไปกัน ห้าหก คนผู้ชายผู้หญิงแต่ตอนขากลับนี่สิเจอกลุ่มผู้ชายเข้ามาแล้วมาชกมากระทืบเอาปืนมายิงด้วยค่ะดูคลิปสั้นๆนี้นะคะครับ อะฮะครับครับ
คลิปช่วงสั้นๆจริงๆค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะมันเป็นความวุ่นวายแหละตรงนู้นน่ะคุณผู้ชมและได้ยินเสียงปืน มีคนเจ็บนะเหตุการณ์นี้ครับ
นี่คือตรงลานจอดรถในตลาดที่มาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
แล้วพอหลังจากเกิดเหตุเนี่ยนะตำรวจสภปลวกแดงเข้าไปตรวจสอบ
เจอคนเจ็บสี่คนคนเจ็บเนี่ยเป็นผู้ชายหมดเลย
มีนายธีรชัยอายุยี่สิบเก้าปีโดนฟันแขนฟันหัว
นายวีรพัฒน์อายุ ยี่สิบห้า ปีโดนยิงที่อกด้านขวาโดนฟันหัว
ตาข้างขวาเขียวช้ำข้อมือถลอกด้วย
ส่วนนายกิติพงศ์หัวแตกแล้วก็นายปัญญาโดนยิงขา
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ต้องเอาคนเจ็บทั้งสี่คนส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปลวกแดงก่อน
เจ็บตำกันนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการสอบปากคำโดยตำรวจสภปลวกแดงเนี่ยนะ
หนึ่งในคนเจ็บคือนายวีรพัฒน์
นายวีรพัฒน์เนี่ยคนที่เขาโดนยิงที่อกขวาโดนฟันหัวตาข้างขวาเขียวช้ำข้อมือถลอกคนนี้เนี่ยนะ
เขาเปิดแผลให้ดูแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่หัวผมน่ะโดนมีดฟันเย็บไปสิบสองเข็ม
แล้วก็โชว์นี่เปิดเปิดผมให้ดูเห็นไหมเห็นไหมคะ
นอกจากนั้นเขาบอกว่าเขาโชว์เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยร้อยล้าน
แล้วก็เลสหลวงพ่อพัฒน์ที่คล้องติดตัวให้ดู
ถามว่าเอาทำไมอะก็เนี่ยพี่ผมเชื่อว่าที่ผมรอดมาได้กระสุนไม่เจาะเข้าเนี่ย
ผมเชื่อว่าเป็นเพราะว่าหลวงพ่อน่ะช่วยผมนี่ผมวัยเบญจเพสพอดีเลย

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าก็ก่อนจะเกิดเหตุพวกผมไปกันหกคน
เป็นผู้ชายสี่เป็นผู้หญิงอีกสองก็ไปนั่งกันที่ลานเบียร์ก็ไปเที่ยวปกติเลยพี่
นั่งอยู่โต๊ะหน้าเวทีตอนผมดื่มผมก็เต้นตามปก
กติแต่ทีนี้ตอนเที่ยงคืนที่แยกย้ายกันกลับนั่นแหละ

แล้วจู่ผู้ชายสี่คนเขาปรีมามาชกหน้าผม
แล้วก็ลุมกระทืบแบบไม่พูดจาอะไรเลย
เพื่อนของผมก็มาช่วยก็โดนไอ้พวกนั้นมันทำร้ายด้วย
แล้วฝั่งนั้นก็ชักปืนไทยประดิษฐ์มามายิงยิงระยะเผาขน
ยิงนัดที่สองเนี่ยกระสุนเข้าขาของคนอื่นที่เขามาเที่ยว
แล้วหลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
ทีนี้ก็เลยถามวีรพัฒน์
ถามจริงรู้จักกันหรือเปล่าเคยมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่ากับแก๊งนี้
เขาบอกโหพี่ผมเพิ่งมาเที่ยวลานเบียร์ครั้งแรกนะ
ผมเดานะผมว่าพวกนั้นเขาทำร้ายผิดคน
หรือว่าพวกผมเต้นแล้วเขาหมั่นอะไรพวกผมหรือเปล่า
เหรอไม่พอใจแบบหาว่าผมเต้นกวนน่ะเหรอ?

เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเออแต่ก็เดี๋ยวต้องให้ตำรวจนะ
ตามจับตัวแก๊งที่มาก่อเหตุแบบนี้มาป่วนนะคะ